นี่แค่ตีนสะพานนะครับน้ำปริ่มมาแล้วแล้วตรงเข้าไปในพื้นที่เนี่ย
ลึกนะฮะลึกจนแบบท่วมมิดหลังคา ผมไปในพื้นที่มาแล้วด้วย
เดี๋ยวจะให้ติดตามกันวันนี้เราจะคุยกันนอกจากการช่วยเหลือแล้วเนี่ย
การป้องกันในอนาคตชาวอุบลจะเป็นอย่างนี้ไปทุกปี
หรือต้องเจอแบบนี้อีกกี่ปี ประธานหอการค้าของจังหวัด
นายกอบจจังหวัดแล้วก็พี่บินบรือฤทธิ์ด้วย
อยู่กับผมที่นี่แล้วเดี๋ยวจะได้คุยกันนะครับ
แต่ดูทางนี้ก่อนทางชาวบ้านในพื้นที่เนี่ย
ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ คือชาววารินชำราบเนี่ย
ถ้าเกิดจะออกมาทำงานออกมาใช้ชีวิตต้องสู้กับน้ำนะฮะ

เขาต้องมาขึ้นเรือที่ทางจังหวัดเนี่ยจัดเอาไว้ให้เพื่อไปทำงาน
พอทำงานเนี่ยเลิกเลิกงานเนี่ยฮะเวลาประมาณสี่ห้าโมงเย็น
สามสี่โมงเย็นต้องกลับมาขึ้นเรือแบบนี้ต่อ
จะมาเรียนหรือมาทำงานก็แล้วแต่นี่ฮะ หางเรือที่อบจจัดเตรียมเอาไว้ให้นะครับ
เดี๋ยวจะลองไปพูดคุยสักหน่อยสวัสดีครับขออนุญาตจริงจริงนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สู้กับน้ำกันหน้าดูเลยนะ
นี่ทางเรือเขาใส่ชูชีพไว้ให้ด้วยเดี๋ยวผมขออนุญาตหน่อยอ่า
เป็นยังไงฮะนี่อยู่อยู่ด้านในอยู่ในวาลินกันหมดเลยหรือเปล่าฮะ
อยู่วารินหมดเลยค่ะอ่าแต่ผมผมขอขยับหน่อยอืม
น้ำท่วมข้างในเยอะไหมเยอะค่ะเยอะค่ะที่บ้านเป็นยังไงบ้าง
ไม่ได้ท่วมที่บ้านค่ะไม่ได้ท่วมที่บ้านแต่ต้องมาทำงานที่ในเมือง
ซึ่งเราก็ต้องต้องข้ามน้ำมาเพราะว่ารถมาไม่ได้ใช่ค่ะ
โหนี่เห็นไหมฮะ ตรงนั้นก็จะคนเยอะหน่อย ใช่ คนเยอะ
เรือก็เรือก็จะช่วยช่วย ถ้าถ้ารีบรีบก็จะมาทาง นิดนิดนึงค่ะ
ปีนี้เป็นยังไงกันบ้างฮะเดี๋ยวผมคุยกับคุณพี่ด้านหลัง
หน่อยนะครับ ผมอยู่พิบูลครับเป็นสจมาประชุมสภา เอามาประชุม
ครับสจก็ต้องลงเรือเหมือนกันครับผมบ้านพี่สจอยู่ไหนฮะ
อำเภอพิบูลครับเขตสอง เขตสองเป็นยังไงครับ
ท่วมขนาดไหน อืม ก็ท่วมเยอะเหมือนกันพี่บูล แต่ไม่แต่ยังสัญจรไปมา
ประชาชนนี่แหละอ่านี่นะฮะครับผมอ่าเอาด้านหน้าหน่อยนะ
ไงฮะที่บ้าน มาจากต่างจังหวัด ค่ะอ๋อมาจากต่างจังหวัดค่ะ
แล้ววันนี้มาจะไปศรีสะเกดค่ะจะไปศรีสะเกดใช่ค่ะ
ต้องแล้วต้องต้องไปขึ้นรถไฟที่วารินชำลาบค่ะก็เลยต้องอ๋อ
ก็ต้องนั่งเรือไปใช่ไหมพี่ คือสถานีรถไฟของอุบลนะฮะ
มันตั้งอยู่ที่อำเภอวาลินครับต้องนั่งข้ามไปอืม
นั่งนั่งเรือข้ามไปถึงจุดนู้นก็จะเป็นแยกองศาวริน ครับ
ก็จะมีรถจิตอาสาคอยบริการอยู่จะใกล้กับสถานีรถไฟวรินนะครับ
เราก็ต้องใช้ชีวิตกันอย่างนี้ในช่วงนี้ก็ต้องสู้กันครับ
นี่กี่อาทิตย์แล้วเนี่ยเป็นอย่างนี้ อ่า จุดนี้ ครับ
จุดนี้ที่ผมเอาเรือมาลงก็นี่ก็อาทิตย์ที่สองนะครับ
อาทิตย์ที่สองครับอ่าแต่ที่ที่มาช่วยจริงจริงที่หน่วยมาช่วยจริงจริง
ก็ของผมเข้าสามอาทิตย์ละสามสัปดาห์แล้วที่อยู่ในจังหวัดอุบลนะครับ
ซึ่งคาดว่าต้องเป็นอย่างนี้อีกประมาณสักเดือนหนึ่งนะที่ผมคุยกับคุยกับ
ผู้ที่เขาวิเคราะห์เรื่องสถานการณ์น้ำการระบายน้ำต่าง เดี๋ยวก็ต้องเข้าด้านในกัน
ขอบพระคุณนะฮะขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับ
สู้ๆนะฮะเป็นกำลังใจให้ อีกอาทิตย์หน้าเห็นว่าน้ำเขื่อนอุบลรัตน์จะลงมาอีก อาทิตย์ที่มาเนี่ย อาทิตย์หน้าเหรอ ท่านท่านสจบอกน้ำเขื่อน
รัฐจะลงมาอีก มันก็มาเติมอีกอะสิ ใช่ จะมาเติมอีก น่ากลัวจริง ๆ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ หกห้ากับหกสองปีไหนหนักกว่า ปีนี้หนักกว่านะตัวนี้หนักกว่าหนักกว่า ครับ
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์